ดูคลิปเหตุการณ์นี้กันนะครับ

กำลังเหมือนกลับรถแต่ปรากฏว่ามีรถเก๋งคันหนึ่ง
คุณเดี๋ยวคุณดูพฤติกรรมการขับขี่

จนคนขี่กระเด็นนะครับ

เห็นว่ามอเตอร์ไซค์เขาก็ตีมา
ฝั่งนี้นะฮะและทีนี้ครับ
รถเก๋งขับมาเร็วมาก

รถเก๋งคันนี้เขาขับยังไงนี่

คันสีดำเดี๋ยวคอยดูนะฮะคันสีดำคันสีดำ

คันดำขวามือแซงไปแล้ว
นี่คุณผู้ชมจังหวะนี้ฮะคันดำขวามือแซงไปแล้ว

ขวามือคันดำ ขวามือ แซง ไปแล้ว สุดท้าย ชนมอเตอร์ไซค์ เขา ให้นะฮะ
แล้วเหมือนกับตัดมาเลยอะสามเลนมาเลยอะคุณผู้ชม

นี่แหละครับคุณผู้ชมฮะเหตุการณ์เกิดขึ้นที่ปากเกร็ด

ตรงบริเวณแยกไฟแดงหน้าปากซอยสากร๓
ถนนติวานนท์ตำบลบางพูดนะครับ

สภาพรถด้านหน้าพังยับเลยฮะไม่พบผู้ขับขี่

สภาพรถพังเสียหายทั้งคัน

คนขับบาดเจ็บสาหัสนะครับ
ทราบชื่อก็คือนายประสาทอินโต
อาชีพจักรยานยนต์รับจ้างแล้วครับ

ส่งโรงพยาบาลวิพารามปากเก็ตโดยด่วนฮะ
จากการสอบสวนทราบว่าขณะเกิดเหตุ
บริเวณแยกดังกล่าวคือเป็นสัญญาณไฟเขียวครับ

กำลังขับมุ่งหน้าไปบริเวณแยกสากรสาม
แต่จู่นะฮะนี่สัญญาณไฟฝั่งนี้ของรถเก๋งเนี่ย

ชนเข้าอย่างจังกับรถมอเตอร์ไซค์ฮะ
ทำให้พี่วินมอเตอร์ไซค์ร่างกระเด็นลอยมากระแทกพื้น

ตำรวจอยู่ระหว่างติดตามตัวคนขับรถเก๋งมาสอบปากคำ

ข้อก่อหาสำคัญอีกอันคือชนแล้วหนีด้วยคุณนะ